สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ
คุณผู้ชมบ่นร้อนกันมาเป็นสัปดาห์นะคะ
เราก็เตือนคุณผู้ชมว่าสุดสัปดาห์นี้จะมีพายุฤดูร้อนพัดเข้าถล่มประเทศไทยนะคะ
ภูมิภาคแรกที่ต้องเฝ้าระวังก็คือภาคอีสานค่ะ
ก่อนที่พายุฤดูร้อนกระจายไปทั่วทั้งประเทศ
ทำให้สุดสัปดาห์นี้สามวันหลังจากนี้เนี่ย
ประเทศไทยของเราจะมีพายุตกกระจายทั่วทั้งประเทศ
เกิดจากอะไรคะเกิดจากลมหนาวหรือความกดอากาศสูงจากประเทศจีนค่ะ
แผ่ลงมาปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทย

แผลลงมาปะทะกับความร้อนชื้นในประเทศไทย
ทำให้เกิดเป็นฝนในช่วงกลางฤดูร้อน
ในขณะเดียวกันค่ะยังมีลมทะเลหอบนำฝนนะคะ
พัดเข้ามาทำให้สุดสัปดาห์นี้

ต้องใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษค่ะ
และหลังจากที่สุดสัปดาห์นี้ผ่านพ้นไปนะคะ
หลังจากที่พายุฤดูร้อนเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ย
อุณหภูมิทั่วไทยก็จะปรับลดลงค่ะ